ครับช่วงสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมามีเหตุเพลิงไหม้โกดังสินค้าให้เช่านะฮะ
ซึ่งมีหลายโกดังด้วยนะครับเป็นสินค้าที่เก็บของไว้เยอะนะฮะ
นำเข้าสินค้ามาจากจีนนะครับผ้าม้วนนี่ก็มีนะ ค่ะ
อยู่แถวใกล้ซอยราชบุรณะสิบห้าเขตราชบุรณะกรุงเทพนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุตั้งแต่ช่วงสามทุ่มกว่า
จนถึงขณะนี้เนี่ยควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดได้
ค่ะด้านนอกเนี่ยเปลวเพลิงเนี่ยอันนี้ช่วงเกิดเหตุใหม่ใหม่นะ
เปลวเพลิงข้างนอกเนี่ยเริ่มสงบแล้ว
แต่ข้างในยังมีเพลิงลุกไหม้อยู่ ลามเร็วมาก
อาคารก็เริ่มซุดนะฮะ เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยระงับเหตุเนี่ยบาดเจ็บไปหลายคนนะครับ
มีสาหัสอยู่หนึ่งคนด้วย ก็เลยมาแจ้งเพื่อทราบนะครับ
ว่าวันนี้คืนนี้ ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ตรงนี้กันต่อ
ถ้าอย่างนั้นเราลากันไปด้วยภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป